อย่างเช่นที่ดาราสาวคนนี้คุณออมสุชา

งานนี้นะคะก็ได้เจอได้แชะรูป

พี่มันเป็นโมเมนต์ที่แบบดีใจสุดขีดค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นในใจก็พูดวนว่า

คือหล่อมากหล่อเหมือนไม่ใช่ตัวจริงเลย

เออคือกลายเป็นว่าดารากรี๊ดดารากันเอง

คือออมก็บอกว่าเหมือนหุ่นขี้พึ่งจริง
แบบนั้นเลยเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

เขาไม่เหมือนตัวจริงเลยค่ะ
เหมือนตัวจริง คือดันไปเหมือนแบบว่าหุ่นที่เราเห็น เออหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยมาดาม ค่ะ ขี้ผึ้ง เพราะว่าดูหนังเขาเยอะด้วยไง แต่ว่าเดี๋ยวหนังเรื่องล่าสุดอะเขากำลังมาแล้วนะ Mission Impossible ใช่ หนังเรื่องเนี้ยเขาไม่
ใช่สแตนอินนะดิฉันดูเบื้องหลังแล้วสนุกมาก